แล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันระหว่างไทยกับพม่านะครับ
เพราะว่าเขามีการจัดงานแสดงศิลปะวัฒนธรรมสารสัมพันธ์สองแผ่นดินขึ้น
ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ที่ลานกีฬาสำนักสงฆ์บ้านนอแลหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลม่อนปิ่น
นายมณัฐขันใสในอำเภอฝางเป็นประธานในการเปิดงานแสดง
ศิลปะวัฒนธรรมสารสัมพันธ์สองแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อย
ตามโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อประชาชน
นี่นะฮะสารสัมพันธ์สองแผ่นดิน
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อดีตระหว่างประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยและพม่า
แน่นอนนะครับเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมดนตรีเพลงพื้นบ้าน
การแสดงประกอบดนตรีงดงามจริงของทั้งสองประเทศนะครับ
นอกจากนี้นะฮะอย่างที่เห็นก็มีการร่วมกัน
ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมใส่ใจในการอนุรักษ์ต้นไม้อนุรักษ์ป่าไม้ด้วย
รวมถึงมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ
โดยมีประชาชนจากบ้านนอแลบ้านขอบด้งบ้านหลวง
แล้วก็บ้านคุ้มประเทศไทย
แล้วก็ประชาชนจากบ้านปาคีและบ้านโป่งป่าแขม

บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคักนะครับ
โดยเฉพาะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบนั้นนะครับ
จากนั้นนะฮะนายอำเภอฝางและพันโทตินมิน
และผู้บังคับการกองพันธานราบที่ สองสี่ห้า ประเทศพม่า

ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ในอำเภอฝางและประชาชนสองประเทศ

และทำแนวกันไฟในพื้นที่ชายแดน
ตามโครงการพื้นป่าอาเซียนไทยพม่า

จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อดีตระหว่างประชาชน
ในพื้นที่ชายแดนให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นนะครับ